ยจะแม่นน้อสาวโสด อยู่เฮือนผู้เดียว
หลังคาก็พังหูก็วอกแกแวอยู่พายุก็สิมาบาดนี้แฟนก็บ่มี
บ่มีไผซอยซ่อมหลังคา สวัสดีค่ะ ว้าย อุ้ยหล่นเลย
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะแม้สาวโสดก็อย่างนี้
แหละค่ะพายุจะมาหลังคาก็เป็นฮูก่อโหวแก่แหวแบบนี้ก็เลยต้องซ่อมคนเดียวนะคะ
คุณผู้ชมหาแฟนให้หน่อยสิคะจะได้รีบซ่อมหลังคาให้มันทัน
เดี๋ยวพายุจะมาแล้วฝนจะมาแรงด้วยนะคะวันสองวันนี้มาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
ฝนโอ้โหถ้าดูจากตรงนี้นะภาคใต้ ฝนบุกแต่เช้าเลย
ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นตอนบนนะคะภาคใต้ตอนบน
ไล่ลงมาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและนครศรีธรรมราช ฝนเนี่ยมาแต่เช้าแบบนี้เลย
และจะเป็นแบบนี้ได้ตลอดทั้งวันเอาเฉพาะในภาคใต้นะคะ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนหนักขึ้นเรื่อยเลย
และทีนี้ฝนลากยาวไปจนถึงนู้นนราธิวาสเลยนะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้ทั้งภาคเลยนะคะภาคใต้ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนนะคะวันนี้ยังคงเป็นตัวเดิม
ก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือปกติแล้วเขาจะพัดพาเอาความเย็น
เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยแต่พอเขามาใกล้อ่าวไทยเท่านั้นแหละ
ดันเอาความชื้นดันเอาร่องฝน
ป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาอยู่แถวภาคใต้นี่แหละ
ทำให้ช่วงนี้ภาคใต้ฝนยาวไปเรื่อยเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากฝนภาคใต้ที่น่าเป็นห่วงแล้วให้ดูตรงนี้นะคะ
สีน้ำเงินเข้มขนาดนี้ค่ะโดยเฉพาะตรงนี้ฝั่งอ่าวไทยอ่าวไทยตรงนี้ค่ะ
คลื่นสูงจริงฝั่งอ่าวไทยและเป็นคลื่นสูงที่ค่อนข้างประชิดฝั่งด้วยนะคะ
เห็นไหมชายฝั่งช่วงนี้เรือเล็กเรือท่องเที่ยวควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
แต่ฝั่งอันดามันเนี่ยจะเห็นว่าจุดที่เป็นคลื่นสูงคือจุดที่มีฝนแต่แถวแถว
ชายฝั่งคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ
น่ากลัวจังเลยใครจะไปเที่ยวนะคะ
ถ้าเที่ยวทะเลไม่ได้ขึ้นไปเที่ยวภาคเหนือ
เพราะตอนนี้นะคะช่วงเช้าภาคเหนือยังเป็นสีเขียวแบบนี้
ก็คืออากาศยังเย็นบางพื้นที่เขาบอกว่าเป็นเลขตัวเดียวได้เลยนะ
แต่โดยรวมภาพรวมอุณหภูมิทั้งวันวันนี้
เนื่องจากมีฝนเข้ามาอุณหภูมิอาจจะไม่สูงมากไม่ได้ร้อนจัดนะคะ
แต่ช่วงกลางวันแดดแรงทาครีมกันแดดสักหน่อยนะคะ
สาวสวมหมวกถือร่มที่มียูวีกันหน่อย